เป็นเพจคนภูพานของสกลนคร
เขามีคลิปเรื่องของแก๊งตบทรัพย์เป็นแก๊งรถเก่งนะฮะ

แบบไปชนเขาต้องจ่ายเงินแบบค่าเสียหายมาแบบนี้
ก็มีคนหลงเป็นเหยื่อมากมายทีเดียว
ให้คุณผู้ชมไปชมคลิปภาพเหตุการณ์นี้กันก่อนนะครับ
เขาเอาไปโพสต์ไว้ในเพจเนี่ยฮะ
ของสมาคม กู้ชีพกู้ภัยเรนุนครด้วย

เขาก็ไปแชร์เรื่องราวของผู้เสียหายที่ถูกตบทรัพย์
จากแก๊งขับรถเฉียวชนในพื้นที่ของจังหวัดสกลนคร

แล้วก็มีคนตกเป็นเหยื่อสูญเงินไปเยอะแยะมากมาย
นอกจากนี้ยังมีการแชร์เรื่องราวผ่านทางเฟซบุ๊คชาวลาว
ที่ข้ามไปยังฝั่งข้ามมาฝั่งไทย

นะเนี่ยบันทึกภาพและเสียงเอาไว้ได้ น้องสาวมาตีมีเงินเราก็กี่มีเงินห้าร้อยบาทมาค่ะมาใส่แต่น้ำมันอยู่หันแหละน้องสาวใส่ห้าร้อยเลยซื้อหวยสั้นร้อยบาท เออนี่

เขาก็อัดคลิปเล่าเหตุการณ์ว่าเขาต้องมาเจออะไร

ทางด้านของพลตำรวจตรีนิพนธ์พาณิชเจริญ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสกลนคร
ก็บอกว่าตอนนี้นะยังไม่ได้มีการรายงานเข้ามา

เพียงว่ามีการแชร์กันในเฟซบุ๊คเท่านั้น
แต่ก็กำชับให้สอบสวนอย่างละเอียด

ถ้าใครพบเหตุการณ์รถเฉียวชนกัน
ลักษณะน่าสงสัยต้องเรียกตำรวจทันที

อย่าเจรจากับคู่กรณีลำพัง

ภาพจากมือถือไปแจ้งความกับตำรวจ

ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้

เพราะว่าเขามีการตั้งวอลลุ่มกับเรื่องนี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
จะได้มีการส่งตำรวจไปช่วยได้เหลือได้ทัน
ทันท่วงทีกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น